ครับดูเหตุการณ์ที่ลำพูนหน่อยนะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในปัญหาของชาวบ้านที่เจออยู่หลายพื้นที่
ค่ะ นะคนคลุมคลั่งนะครับแล้วก็เข้ามาทำร้ายมาอารวาสนะครับ
มีผู้ชายคนนึงนี่ เดินไปเดินมาถือมีดด้วย อ่า อุ้ยมีดยาวด้วย
เดินแบบไม่กลัวใครเลย มาดมั่นมากเลยนะเขาจะไปไหนเนี่ย
ไล่ทำร้ายคน นี่ฮะ เห็นไหม นี่โหหมาไล่ตามด้วย ว้าย ค่ะ
เป็นห่วงหมาเลยตอนเนี้ย เสียงชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ชาวบ้านบอกว่าเขาชื่อนายแดงนะ
ในคลิปที่เดินถือมีดพระยาวสักหนึ่งศอกเนี่ยถือสองเล่มนะฮะ
เดินสายอาดอาดไปเลยนะครับนายแดงนี่อายุสักห้าสิบหกสิบนะครับ
ความจริงแล้วเขาเป็นชาวแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แต่มาอยู่แถวแถวนี้นะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคือแถวหมู่ห้าตำบลต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
แล้วชาวบ้านบอกว่านายแดงมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะโอ้โหแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกสามนะ
นี่ปีหกห้าแล้วชาวบ้านเนี่ยภาวะกันทั้งหมู่บ้าน แต่คราวนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะว่านายแดงเนี่ย
ปกติจะเดินถือมีดขู่ท้าตีท้าต่อยชาวบ้าน
แต่รอบนี้เอาไปไล่ฟันเขาจนเจ็บนะฮะเย็บไปสิบแปดเข็ม
เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับพี่ชายของคนเจ็บ
อ่าแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่านายแดงเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะมาหาเรื่องโดยตรงหรือเปล่า
นี่ฮะเขาชื่อคุณกมลนะฮะคุณกมลเนี่ยอายุหกสิบสามปีแล้ว
บอกว่าเมื่อปีหกสามเนี่ยตอนนั้นเขาเป็นรอปภอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ในหมู่บ้าน
กำลังเข้าเวรอยู่อยู่ในแดงซึ่งตอนนั้นจากเชียงใหม่เนี่ย
มาอยู่แถวพื้นที่เขานี่แหละบุกมาหาเอามีดมาสองเล่มเป็นมีดพระ
เอามีดมาจี้คอเขาแต่ตอนนั้นยังไม่ทำอะไรนะ
แล้วก็หลบหนีไป ปีหกสี่นายแดงบุกมาหาถึงบ้าน
คราวนี้ถูกคนในบ้านเขารุมทำร้ายจนนายแดงเนี่ยหนีไป
หายหน้าไปเจ็ดแปดเดือนจนสิบเมษาที่ผ่านมานะ
นายแดงเนี่ยโผล่มาบ้านเขาอีกทีนึงแล้วขู่จะฆ่าทุกคนในครอบครัวในบ้านเขา
ช่วงสงครานสิบสามถึงสิบห้าเมษานายแดงมาอีก
ขี่จักรยานยนต์ สีแดงดำมานะ
มาแล้วก็มีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยมาจอดหน้าบ้านเขา
แล้วตะโกนท้าตีท้าต่อยคมขู่หาเรื่องอยู่หน้าบ้าน
นี่นี่นี่นี่นี่เขาบอกนี่แดงมาอีก
ตะโกนข้ามฟากถนนมาอย่างนี้เลย
นี่ฮะ สักพักหนึ่งก็คราวนี้ไม่มีมีด

แต่มาชี้อย่างนี้ แล้วเพื่อนก็พาขี่จักรยานยนต์ไป
อ่าคุณกมลบอกผมก็งงว่าผมไปทำอะไรให้เขา
ค่ะ รู้แค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมออกไปหาปลาอะไรพวกนี้เนี่ย
บางทีได้ปลามาผมยังเอาไปแบ่งเขากินอยู่เลยนะอืม
แต่นายแดงเนี่ยอยู่ดีเนี่ยมาหาว่าผมเนี่ย
ไปเป็นชู้กับเมียเขาเมียนายแดงทั้งทั้งที่ผมก็มีครอบครัว
มีลูกมีเมียอยู่แล้วนี่เมื่อสักครู่เนี้ยสิบสามถึงสิบห้า
ช่วงสงครานใช่ไหมเมษาแต่ล่าสุดยี่สิบเอ็ดเมษา
นายแดงในบุกมาบ้านอีกคราวนี้เนี่ยตรงมาถึงเนี่ย
ใช้มีดไล่ฟันน้องชายเขาก่อนเลยน้องชายชื่ออาทิตย์
เพราะนั่งอยู่ที่บ้านพอดีจนบาดเจ็บที่แขนซ้ายเย็บไปสิบแปดเข็ม
แล้วก็เหมือนเดิมก่อเหตุแล้วก็หนีไปนี่ฮะก่อนที่ชาวบ้านจะไปเห็น
นายแดงเนี่ยเดินถือมีดสองเล่มอยู่ที่ซอยอ่าแล้วก็ออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเนี่ย
แล้วก็พากันขี่หนีหายไป คนฟันก็โดนงงชาวบ้านก็งงว่าจะเอายังไงกันดีเนี่ย
ต้องแจ้งตำรวจนะฮะ
อ่าสิบสามถึงสิบห้าในคลิปเนี่ยแดงเป็นคนขี่จักรยานยนต์
คือเพื่อนเขาเพื่อนของแดง ไม่รู้ยังไง เพื่อนก็เดือดร้อนด้วย อืม
ตะโกนสักพักไม่รู้แดงบอกบอกไปเถอะ
ไปเดี๋ยวสาดน้ำสงครานไม่ทัน

นี่เป็นช่วงช่วงสิบสามถึงสิบห้าเมษาอะไรช่วงนี้
สาดน้ำดับร้อนซะหน่อย มองไม่เลิก
แต่ล่าสุดก็คือถือมีดแล้วเดินออกจากซอยไป

คือทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทุกครั้งที่เจอในแดง
ก็มักจะอารวาสข่มขู่ชาวบ้านไปทั่ว
ผู้ใหญ่บ้านเคยไปช่วยรองับเหตุอยู่หลายครั้ง
แต่ช่วงหลังนายแดงเนี่ยอันนี้หนักขึ้นก็คือถือมีดนะ
ถือมีดติดตัวตลอดเวลาเจอชาวบ้านคนไหนที่
จะมีปัญหาหรือว่ามีปัญหากับเขาเนี่ย
โดนหมดนะฮะตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า
หมู่บ้านเนี่ยต้องผลัดกันเข้าเวรยามตรวจตรา

กลัวนายแดงจะมาก่อเหตุมันใช่เรื่องไหมเนี่ย ชาวบ้านต้องมาเฝ้าเวรยามเพื่อเฝ้าว่าแดงเดี๋ยวจะมาก่อเหตุ นั่นน่ะสิ
ให้ตำรวจเนี่ยเร่งดำเนินการให้หน่อยจับกลุ่มให้หน่อยสภ.เมืองลำพูนบอกว่าได้เรียกชาวบ้านกับผู้เสียหายมาสอบปากคำแล้วนะครับมาให้ข้อมูลแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวนายแดงอยู่เท่าที่รู้ก็คือเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่เดินถือมีด
ออกไปเนี่ยแล้วขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อนเนี่ย เขาขี่หนีไปทางอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
ขี่ขึ้นดอยไปนู่นเลย อุ้ย ไปไกลเชียว
ตายแล้วนี่จากอยู่เชียงใหม่นะแม่ริมมาอยู่ลำพูน
ก่อเหตุไว้ที่หมู่บ้านตรงนี้เอาขี่จักรยานยนต์ล่าสุดไปทางอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร